สัมผัสสายฝนในฤดูหนาวกันแล้ว

แตกต่างจากช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่
เราได้เจอกันการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

ทะเลแถวบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีการก่อตัว

มีโอกาสที่จะพัฒนากลายเป็นพายุที่มีกำลังแรง

นี่คือภาพณปัจจุบันนี้นะครับจะสังเกตว่า
เริ่มมีการก่อตัวของกระแสลมที่เริ่มหมุนวน
ใกล้จุดเดิมกับพายุที่เข้ามาสู่เมืองไทย

การที่มีลักษณะกระแสลมหมุนวนสองจุดแบบนี้
ก็คือทั้งสองมหาสมุทรนี้นะครับ
จึงทำให้มีการดึงเอากระแสลมออกจากเมืองในของเรา

อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว

หลังจากนั้นช่วงวันพฤหัสศุกร์
จะเริ่มมีกระแสลมที่พัดเอาความร้อนชื้นออกไป
แล้วก็แทนที่ด้วยฝนก็จะเริ่มเข้ามาตกเหมือนเดิม

อากาศก็จะเย็นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

แล้วก็หลังจากวันลอยกระทงนับไปอีกประมาณห้าวัน

เพราะว่าเป็นช่วงที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุสามลูกนี้
เต็มคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเคลื่อนตัวของพายุ
ที่มีบทบาทสำคัญนะครับต่อกระแสลม
แล้วก็ต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วย

นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้า

โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือพุ่งมาอยู่ที่ สามสิบสี่ องศา

ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างภาคใต้
อยู่ที่ประมาณ๓๐ต้น
หลังจากนั้นอุณหภูมิปรับขึ้นเล็กน้อย
แต่ว่าจะไปลดลงอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกไป

ช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง